เราชวนยิ้มกันต่ออีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะ

มีการจัดงานวิวาเด็กแฝดขึ้นอีกแล้ว

จะต้องมีการแก้เคล็ด
ด้วยการจัดงานแต่งงานขึ้น แบบนี้เราเห็นกัน

งานวิวาครั้งนี้จัดขึ้น
ที่บ้านพักของนายวีระวัฒน์

พร้อมกับภรรยานะคะนางสาว

อายุสามสิบแปดปีก็คือนำลูกชาย
กับลูกสาวน้องพัฒน์

มาเข้าพิธีมงคลสมรสกัน
ก็เหมือนพิธีจริงเลยค่ะคุณผู้ชม

รวมไปถึงเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาว
ในรุ่นราวคราวเดียวกันก็มีนะคะคุณ

สินสอดทองมั่นเงินสดหนึ่งแสนบาท

แล้วก็มีการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนด้วย

ก็มีความเชื่อตามประเพณีโบราณว่า

มงคลสมรสเป็นการแก้เคล็ด

ได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุข

อีกทั้งจะทำให้มีโชคลาภร่ำรวย
แล้วก็ไม่ทำให้ทั้งคู่พลัดพลากจากกันด้วย
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่น่าชื่นชมน้องแฝดทั้งสองคนนะ

มาจัดพิธีแบบนี้ไม่มีอาการกระจองงอแงเลย
ไม่มีงอแงนะคะทำเหมือนแบบรู้งานนะมีการสวมสร้อย

ปกติเวลานำเสนอข่าวแบบนี้

เขาจะออกอาการงอแงร้องไห้
ทำไมต้องเอาหนูมาทำอะไรอย่างนี้งงไม่รู้เรื่อง
ดูสิคุณน่ารักอะ

แฝดที่เขาเกิดมาเป็นคู่หญิงชายแบบนี้
เป็นคู่กันมาก่อนใช่ไหม แต่ว่า ไม่สมหวังกันในชาติที่แล้ว ใช่
ใช่ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นแบบคู่รักกันในชาติก่อนไม่สมหวั
ก็เลยเกิดมาชาตินี้ก็เลยเกิดมาเป็นคู่กัน